ว่าวันนี้เราจะมาขีดเส้นใต้กันเรื่องของปัญหาแอร์พอร์ตลิงค์ที่เสียเมื่อวานนี้

ซึ่งถือว่าโชคดีครับว่าที่ไม่มีใครนั้นบาดเจ็บรุนแรงจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ว่าก็มีคนที่เป็นลมกันไป
ภาพรวมของระบบขนส่งไทยนั้นลึกแล้วเกิดจากอะไร

ค่อนข้างจะมีปัญหาหลายระบบเหมือนกันนะครับ
วิเคราะห์พร้อมกันกับขีดเส้นใต้เมืองไทย

ครับขอบคุณครับคุณกอล์ฟคุณดาวครับ

แต่ก่อนมีเฉพาะดอนเมือง ทำยังไงที่จะให้ผู้โดยสารระหว่างดอนเมืองกับสุวรรณภูมิ
ผู้โดยสารระหว่างภายในประเทศกับไปต่างประเทศเชื่อมกันให้ได้เดินทางให้เร็วขึ้น
เขาก็เลยสร้างเป็นรถไฟเชื่อมรถไฟฟ้าเชื่อมนี่แหละครับ
แต่ว่าสุดท้ายจะโดยอะไรก็แล้วแต่ครับ
วิ่งระหว่างมักกะสันไปสุวรรณภูมิ ก็เร็วดีล่ะครับ
มีความรู้สึกว่าเอ๊ะขับรถผ่าไปมักกะสันรถก็ติด
ไปขึ้นแอร์พอร์ตลิงค์ตรงนั้นกับขับรถไปมอเตอร์เวย์
ใกล้เคียงกันสะดวกกว่าด้วย
แต่ก่อนนี้คิดกันถึงขั้นว่า จะให้มี สถานที่ที่จะเช็คอินที่มักกะสัน
สุดท้ายก็ต้องเลิกไปไม่คุ้มครับคนตรงไปสุวรรณภูมิดีกว่า ฉะนั้นนี่เป็นการ วางแผนที่มันเกิดความผิดพลาด นั่นก็เรื่อง
สุดท้ายขึ้นมาแอร์พอร์ตลิงก์ก็อยู่ในสภาพตายก็ไม่ได้โตก็ไม่โต

แล้วสุดท้ายขึ้นมาระบบโครงสร้างมีปัญหายังไงครับ
แอร์พอร์ตลิงค์ มีคณะกรรมการมีบอร์ด มีผู้อำนวยการมีฝ่ายบริหาร
แต่ว่าในโครงสร้างต้องไปขึ้นอยู่กับ การรถไฟแห่งประเทศไทยครับ
ไปขึ้นอยู่กับบอร์ดการรถไฟ บอร์ดการรถไฟนั่นก็คล่ำคลือ
เอาตัวไม่รอดอยู่แล้ว แล้วยังมาเอาแอร์พอร์ตลิงก์ไปแขวนไว้กับบอร์ดการรถไฟอีก
คณะกรรมการแอร์พอร์ตลิงค์หรือผู้บริหารแอร์พอร์ตลิงค์นั้นมีหน้าที่เก็บเงินแล้วส่ง
ให้การรถไฟเท่านั้นนะครับ พูดง่ายๆก็คือเหมือนรับจ้างเดินรถให้การรถไฟ จะจัดซื้อจะจัดจ้าง จะทำอะไรอะไรต่างๆโน่น
ต้องให้การรถไฟอนุมัติ ไม่มีอำนาจที่จะทำเอง
จะซื้ออะไร จะจัดจ้างมาดูระบบ จะทำการเรื่องซ่อมอะไรต่าง
อยู่กับการรถไฟหมดครับ ทำเรื่องส่งการรถไฟ
แล้วบอร์ดของประเทศไทยนั้นอย่างที่รู้อะครับ
ประชุมกันกว่าจะได้เรื่องเรื่องง่ายที่บริษัทเขาทำได้ภายในวันเดียวเนี่ย
พอไปเข้าบอร์ดการรถไฟบอร์ดรัฐวิสาหกิจ
ต้องประชุมกันหลายครั้งครับหาข้อยุติไม่ได้
ประชุมกันเดือนละครั้งหกเดือนก็หกครั้ง
ของแอร์พอร์ตลิงค์ จะซ่อมอะไรทีนึง
จะจัดซื้ออะไรทีนึงส่งไปการรถไฟ
ให้บอร์ดการรถไฟพิจารณา เอามาตอนหลังท่านผู้ว่าวุฒิชาติบอกว่า
อำนาจของผู้ว่านั้นมีอยู่ถ้ามาถึงผมแล้วผมสั่งจัดการเลยเร็ว
แต่ว่าไอ้ระบบที่กำลังมีปัญหากันอยู่เมื่อวานซืนเนี่ย
มันต้องใช้เงินเกินสามสิบล้านเกินอำนาจ
ก็ต้องเข้าบอร์ดใหญ่ ไม่รู้จะได้ประชุมกันเมื่อไหร่

ฉะนั้นในทางปฏิบัติ นายกรัฐมนตรีสั่งการแล้วนะครับ
เมื่อการประชุมหลายเดือนที่ผ่านมาให้แยกบอร์ดแอร์พอร์ตลิงก์ออกมา
และมีอำนาจอิสระในเชิงบริหาร
ไม่ใช่อะไรก็ส่งไปที่การรถไฟ
การรถไฟเองก็มีปัญหาในตัวเองเยอะแยะอยู่แล้ว
แล้วมาเอา ของแอร์พอร์ตลิงก์ไปห้อยไว้กับการรถไฟอีกไปกันใหญ่เลยครับ
นี่คือปัญหามากว่าเอ๊ะทำไม
มีข่าวมาว่า มีปัญหาเพราะ เครื่องไม้เครื่องมือมีปัญหา
มีปัญหาเพราะว่ายังไม่ได้ซ่อมแซม
มีปัญหาเพราะว่าจะซื้ออะไรแล้วยังซื้อไม่ได้

ก็เพราะว่าบอร์ดของแอร์บอร์ดลิงค์เนี่ย ไม่มีอำนาจไงครับ
นี่ยังไม่รู้ว่านายกสั่งไปแล้วเนี่ย
ตกลงว่าจะมีมักผลในทางปฏิบัติเมื่อไหร่
ตอนนี้คนที่นั่งเป็นประธานบอร์ดแอร์พอร์ตลิงค์

ก็ทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านี้
ฉะนั้นข่าวที่ออกมาแต่ละครั้งมันก็ชวนให้หงุดหงิดว่า
เฮ้ย อะไรกันเนี่ย
ก็รู้ทั้งรู้ว่าอะไรบางตัวเนี่ยมันหมดอายุ
เอาทำไมไม่เตรียมจัดซื้อไว้ก่อนล่ะ
ถ้าเป็นเอกชนนี่เขารู้แล้วว่าไอ้ตัวนี้ใช้ได้วิ่งได้เท่าไหร่
แล้วต้องแก้ต้องไขเขาเตรียมไว้
อ้าวนี่แอร์พอร์ตลิงก์ส่งเรื่องไปที่การรถไฟ
การรถไฟยังไม่อนุมัติลงมา

หรือแม้กระทั่งระบบของการอะไรเขาเรียกว่าซ่อมหนัก
ถ้าเป็นรถเขาเรียกว่ายกเครื่อง
นี่แอร์พอร์ตลิงค์เนี่ยวิ่งมาแล้วหนึ่งล้านหกแสนกิโล
โดยระบบของมันเขาบอกว่าวิ่งหนึ่งล้านสองแสนกิโลเนี่ยคุณต้องยกเครื่องนะ
ในระบบ ไม่ใช่ยกเครื่องอะ คือคุณต้องซ่อมหนัก
ต้องดูแลอย่างเป็นเรื่องเป็นราวทั้งระบบ
แต่นี่วิ่งมาแล้ว หนึ่งล้านหกแสน ก็ยังไม่ได้ทำอะไร
เพราะว่าเสนอไปแล้วยังไม่อนุมัติลงมาจากบอร์ดใหญ่ของการรถไฟ
ถ้าเป็นอย่างนี้มีปัญหาอีกครับ ไม่มีปัญหาอีกแน่นอน
มีปัญหาอีกแน่นอนเพราะมันวิ่งเกินระยะเวลาที่ควรจะทำนุบำรุงซ่อมแซมขนาดใหญ่ไปแล้ว
อย่างที่บอกเมื่อกี้ไงฮะ เขาให้ไว้ล้านสองนี่ปาก็ไปล้านหกจะถึงล้านเจ็ดอยู่แล้ว
ลักษณะอย่างนี้ถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างมีปัญหาอีก มีปัญหาอีกแล้วคราวนี้โชคดีนะครับ
ที่มีแค่เป็นลมเป็นแรง แล้วระบบมันยังไงล่ะครับอยู่ในนั้นทำอะไรก็ไม่ได้
มีคนลุกเดินออกไปเอารถที่จะมาซ่อมก็ ทำงานไม่ได้ มันอีหลักอีเหลือไปหมด
ฉะนั้นวันนี้สิ่งที่จะเรียกร้องไปถึงใครก็ตามที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ต้องแก้ไขปัญหาแอร์พอร์ตลิงก์ในเชิงของระบบและเชิงของโครงสร้าง
แก้ไขวันนี้ได้ซ่อมวันนี้ได้ถ้าเป็นอยู่อย่างนี้เป็นอีก แล้วทำให้ประชาชนหวาดผวาว่าเอ๊ะ แล้วจะเอายังไง
แล้วเราเราจะเสี่ยง กับแอร์พอร์ตลิงก์ไปนานมากน้อยแค่ไหนถ้าระบบยังเป็นอย่างนี้
นี่คือเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าอยากจะให้ความสำคัญ คือบ้านเราเนี่ย
อย่าลืมนะครับว่าที่มันเกิดอุบัติเหตุบ่อย เพราะเราผลัดวันประกันพรุ่ง กับระบบซ่อมแซม
ที่คนตายบนท้องถนนเดี๋ยวนี้เราตายเป็นอันดับสองของโลกแล้วนะครับ
อุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ยประเทศที่มากกว่าเราเนี่ยอยู่ในป่าที่ไหนก็ไม่รู้
ไม่มีใครรู้จักแต่ประเทศไทยเนี่ยเวลานี้ มันเจริญก้าวหน้ามาถึงขนาดนี้แล้ว
ทำไมอุบัติเหตุบนท้องถนนเราจึงเกิดมากเป็นอันดับสองล่ะครับ
ก็เพราะว่าเราผลัดวันประกันพรุ่ง
คนรถบอกว่าบอกเท่าแก่ว่าเบรกตอนนี้เริ่มมีปัญหาแล้ว ขับไปเดี๋ยวเบรกแตกจะยุ่ง
เท่าแก่บอกวิ่งไปก่อน เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้
คนรถมาบอกซ้ำอีกทีไม่ไหวแล้วนะเท่าแก่เท่าแก่บอกวิ่งไปก่อนเดี๋ยวมาเปลี่ยนให้
แล้วมันก็เกิดเหตุอย่างที่เห็นในภาพนี่ไง
เกิดเหตุรถบัตรรถอะไรไปชนเนี่ยไปดูเถอะครับ
ปัญหาเพราะว่าแหกโค้งทำไมแหกโค้งเบรกไม่อยู่ครับทำไมเบรกไม่อยู่ครับ
บอกเท่าแก่สองหนแล้วครับ เท่าแก่ไม่ซ่อมให้
เรื่องลักษณะอย่างนี้เนี่ยเอาชีวิตคนเป็นเดิมพันธุ์ทั้งสิ้น
เราจึงตั้งคำถามว่า เรื่องของความปลอดภัย ผลัดวันประกันพรุ่งไม่ได้
นั่นระบบรถยนต์แล้วมาถึงระบบแอร์พอร์ตลิงค์
ผมปิดท้ายอีกทีนึงว่า ถ้าไม่ปรับแก้โครงสร้าง
เอาแอร์พอร์ตลิงก์ไปห้อยไว้กับการรถไฟแห่งประเทศไทยอยู่อย่างนี้
ปัญหาแก้ไม่จบ แล้ววันหนึ่งเราจะมีเรื่องเสียใจไปมากกว่านี้ครับคุณก๊อฟคุณดาวครับ
ครับการซ่อมแซมยังช้าขนาดนี้ถ้าเกิดว่าอนาคตบอกว่าจะต่อแหลมชะบังนี่คงยากคงนานอีกใช่ไหมฮะ

ขอบคุณครับขอบคุณคุณสุภาพคลี่ขจาย
นี่เป็นปัญหาสำคัญที่เราควรให้ความสำคัญในการเร่งแก้ปัญหากันต่อไปเพราะว่ามีผลกระทบกับชีวิตของประชาชนผู้ใช้บริการโดยตรง
ค่ะ แต่ว่าถ้าทำได้จริง ๆ ความสะดวกที่สุด แล้วก็ขึ้นอยู่กับประชาชน นั่นเองนะคะอืม ใช่ครับ